ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการตกลงราคาค่าแท็กซี่
จริงมันไม่ต้องมันไม่ต้องมาตกลงอะไรกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแท็กซี่เดี๋ยวนี้มันเป็นมิเตอร์ไม่ใช่เหรอคะ
วันนี้เพียบเลยนะวันนี้ข่าวแบบนี้เพียบเลยผมบอกให้
เอาข่าวนี้ก่อนเลยผู้โดยสารแฉแท็กซี่โกงราคา

ไม่กดแล้วตอนขึ้นคิดราคาหนึ่งตกลงกันราคาหนึ่ง

แล้วทะเลาะกันทะเลาะกันถึงขั้นจะตีกันอะ

ตกลงกันแล้วอะ เอามาร้อยหนึ่งอะ

มาติมา อย่ามา มาถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย มึงอยากลองดูกู มีอะไร เป็นไร
คือ อ่า

คือพี่แท็กซี่เนี่ยตกลงราคาอย่างหนึ่งแล้วตอนแรกทำทีทำท่าเหมือนจะมาทำร้ายผู้โดยสารนะครับ
แต่ปรากฏว่าเธอใช้เสียงใช้เสียงกรี๊ดจนพี่แท็กซี่วิ่งขึ้นกลับขึ้นรถไป
นี่แหละฮะผู้โดยสารถ่ายคลิปนี้เอาไว้บอกโอ้โหแท็กซี่โกงราคานะอยู่แถวไหน
อยู่แถวสุขุมวิทย์ทองหล่อนะกรุงเทพนะครับนี่เจอกับตัวแล้วมายังด่าด้วยนะ
พอโก่งราคายังมาด่ากระจอกอีก ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผู้โดยสารกำลังลงจากแท็กซี่ อุ้ย
แต่โชเฟอร์แท็กซี่ขอเพิ่มอีกร้อยหนึ่งอะแต่ผู้โดยสารไม่ให้อะก็ตกลงกันมาแล้ว
ทำให้โชเฟอร์แท็กซี่ไม่พอใจครับไล่ผู้โดยสารลงจากรถแล้วดูเหมือนว่าทำทีทำท่าจะวิ่งไปทำร้ายใช่ไหม
แต่ผู้โดยสารก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตกใจกลัว ชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์บอกโอ้โห
ขำสู้ชีวิตมากเพื่อนกั้นขำไม่อยู่แล้วค่ะดาราสาวตีบทแตกเวอร์
อันนี้ฮะก็นะครับพูดกันไปบางคนก็แนะนำบอกว่าโทรฟ้องนะครับศูนย์แท็กซี่เลย
คุณผู้ชมอันนี้เป็นมุมของผู้โดยสารแต่ถ้าพี่แท็กซี่ได้ยินเสียงนี้และต้องการชี้แจง
ไม่ได้เป็นอย่างที่เบิร์ตเล่าไปเลย เรียนเชิญที่ไทยรัฐทีวีนะครับยินดีครับเป็นสื่อกลางให้ครับ
คืองงมากเลยเนี่ยเขาก็เลยมาโพสต์แฉเอาไว้แบบนี้หนูนี่เขาแฉตามนี่นะแฉตามเลยนะว่า
เรทแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์อิมแพคสีลมสี่ถึงห้าพันบาท เฮ้ย
อิมแพคปากทางเข้าเมืองทอง ห้าร้อย บาท อิมแพคสุขุมวิท สี่พันถึงห้าพัน บาท
ไม่ต้องไปหรอกมาเลเซียเนี่ยสุขุมวิทนั่น ขึ้นทางด่วนวนได้ประมาณยี่สิบรอบอะค่ะ โอ้โห
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าโอ้โหกรมการขนส่งช่วยแก้ไขปัญหาหน่อยได้ไหม
เพราะมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเป็นการขูดรีดชาวต่างชาติชัดเลยอะ
ฟังคำชี้แจงของกรมการขนส่งทางบกหน่อยกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
พื้นที่เมืองทองธานีเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเป็นพื้นที่ของเอกชน
กรมการขนส่งทางบกเลยไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบกำกับดูแลหรือว่ากวดขันการเรียกเก็บค่าโดยสารของแท็กซี่ได้ค่ะพี่เบิร์ต
เฮ้ยใช่เหรอ ฮะ งงเหมือนกันค่ะ งงเหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะแต่แต่ว่า คือเขาบอกว่าเนี่ย
ตรวจสอบรถที่มาให้บริการแล้วนะคะ
คือเหมือนกับว่าเข้าไปแบบภารการหรือไปตรวจเองไม่ได้
อันนี้เขาว่าอย่างนั้นว่ามันเป็นคันไหนยังไงแบบไหนไง
ปรากฏว่าร่วมกันตรวจสอบสามหน่วยงานเนี่ยเจอรถแท็กซี่กระทำผิดหนึ่งรายค่ะ
อันนี้เขาตรวจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมตอน สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
คือกระทำผิดหนึ่งรายที่ว่าก็คือไม่กดมิเตอร์
เปรียบเทียบปรับไปหนึ่งพันบาทเท่านั้นเองค่ะ
แต่เขาก็บอกไว้นะคะถ้าประชาชนพบเห็นหรือประสบเหตุเนี่ย
ร้องเรียนปัญหาไปที่สายด่วนจำเบอร์ไว้นะคะ
ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะได้เลย
แจ้งข้อมูลทะเบียนรถแล้วก็พฤติการของแท็กซี่ที่กระทำผิด
แล้วเขาก็จะเร่งดำเนินการเรียกแท็กซี่ที่กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายนะคะ
อืมนี่ก็รู้เหมือนเพิ่งรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นพื้นที่เอกชนก็คือจะ
กวดขันการเก็บค่าแท็กซี่ไม่
อย่างนั้นเอาอย่างนี้ เอาพื้นที่ที่ไม่เป็นของเอกชนก็ได้
มันมีอยู่บางที่บางจุดที่เขาต้องเอาวิกใส่เป็นผมสีทองถึงจะแท็กซี่ถึงจะจอด
ไปแก้ปัญหาตรงนี้ให้ผมก็แล้วกัน นะครับ เอาฝาก ไว้ด้วย อา นะ คะ